เพราะว่าข่าวนี้ก็ชนกันอยู่กลางทางแยกเหมือนกัน
รถยนต์มาแล้วมอเตอร์ไซค์คุณป้าเป็นผู้หญิงขี่มาชน
จนทำให้คุณป้าเนี่ยร่างลอยได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ

พอชนกันแบบนี้จังหวะกลางแยกเลยนะคะ
แล้วร่างของคุณป้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยเลยค่ะ
คลิปนี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
จุดตรงนี้คือถนนใกล้กับทางแยกเขาสามสิบหาบ
ที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
เห็นไหมคุณคือรถสีขาวก็มาเร็วนะ

แล้วก็มาพุ่งชนกันตรงกลางแยกแบบนี้
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนางจันทการพันพัชรกุลอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
โดนชนแล้วดูสิร่างเนี่ยลอยกระเด็นไปไกลหลายเมตรแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้น
เจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิเนี่ยนะคะก็ต้องรีบประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวคุณป้าจันทการส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วน
นี่คือมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าแรงอัดแรงกระแทกก็ทำให้มอเตอร์ไซค์ได้รับความเสียหาย
ถามว่าเอาแล้วรถเก๋งคันขาวนั้นเขาขับไปไหนต่อหรือเปล่าไม่ได้ไปไหนนะคะอา
คนขับรถเนี่ยรอให้การกับตำรวจแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพท่ามกา
เดี๋ยวตำรวจก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่เวลามาที่แบบทางร่วมทางแยกเนี่ยต่อให้ถ้าเกิดตรงนั้นมันไม่มีไฟจราจร
เป็นไฟกระพริบเหลืองเราก็ต้องชะลอนะ อืม ใช่ค่ะ